ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวิกฤตทำให้เสาหลักของบ้านต้องล้มลง
เธอจึงต้องแบกรับภาระหน้าที่เป็นเสาหลักของบ้านแทน
เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว
และต้องดูแลลูกที่พิการอีกทั้งสามีที่ป่วย
แต่เธอและครอบครัวก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
สวัสดีครับผมชื่อรุ่งเรืองชัยผลทุศาสตร์ชื่อเล่นชื่อลุงครับ

คนโตชื่อสไปร์ครับ
มีครอบครัวไปแล้วอายุยี่สิบหกปี
มีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดอายุทยาครับ
ส่วนคนกลางชื่อโปครับน้องโป
น้องโปตอนนี้เรียนอยู่ปวชสอง
วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองครับ
ส่วนคนเล็กอายุสิบขวบครับ
เกิดมาก็พิการครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่เล็กครับ
แฟนผมก็เลยต้องออกจากงานมา
เลี้ยงดูน้องลูกคนเล็กของผมครับ
งานหลักเลยก็คืองานเย็บผ้าค่ะ

พอน้องเป็นก็เลยต้องออกจากงานมาดูแลน้อง
แล้วก็มีแม่แม่ของเราคอยแวะเข้ามาดูแลเราครับ

ใครมาจ้างก็ไปไหนก็ไปครับผม
ตอนที่ทำงานอยู่ก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่ครับ
และมีอยู่ช่วงที่ผมล้มป่วยคือ
ผมไม่ได้ไปต่อยาครับ
ก็เลยไปทำงานส่วนมากก็จะทำงานตลอด
เราเสียดายค่าแรงอะไรอย่างเงี้ย

พอจะกลับมาบ้านก็อาบน้ำแต่งตัว

ยูบไปเลยครับ
ไม่รู้สึกตัวรู้สึกตัวทีเราก็เป็นไปแล้วครับ
หมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดสมองแตกครับ
เราก็ใจหายอะค่ะลูกสาวคนเล็กเขาก็ร้องว่าช่วยพ่อด้วย

เราก็คือใจคอไม่ดีแล้วค่ะ
ตอนนั้นก็คือคิดอะไรไม่ออกแล้ว
คิดว่าเขาคงไปแล้วค่ะเพราะเขาไม่รู้ตัวแล้ว
เราไม่รู้จะพูดยังไงก็น้องสาวก็โทรไปตามโรงพยาบาลอะ
รถโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็มารับ
แต่เขาไม่ให้เราไปตอนแรกอะนะเขาคนเจ็บไปก่อน

ตอนที่พ่อเข้าโรงพยาบาลแม่จะต้องไปเฝ้าครับ
ผมก็เลยช่วยดูน้องอยู่ที่บ้าน

กายภาพบำบัดน้องดูแลน้องครับ
ช่วงนั้นไม่มีรายรับเลยครับ
ก็มีแฟนก็วิ่งหางาน
อยู่แถวบ้านอะไรอย่างนี้
ออกไปหางานทำ
รายได้ก็วันหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาท

รายได้ก็ไม่พอจุนเจียครอบครัว
ถอนย่า รดน้ำต้นไม้
เป็นหอบหืดเบาหวาน ก็จะหอบบ่อย เจ๊เขาก็มีมีเป็นบางวันที่เขาจะจ้าง
เราไปช่วยเพราะว่ารู้ว่าเราไม่ค่อยแข็งแรง
ครับในระหว่างที่แฟนไปทำงานในช่วงนั้นก็
ถ้าลูกชายอยู่เสาร์อาทิตย์ก็จะเข้ามาดูแลเรา
เครียดเครียดห่วงห่วงครอบครัวครับ

คือลูกคนกลางก็ยังเรียนใช้เงินอยู่สูง

ถ้าเราล้มไปก็จะทำยังไงครับ

แต่เราก็ ทำอะไรไม่ได้ก็ทำ

ก็เคยให้แฟนทิ้งเหมือนกันครับ

แฟนต้องคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลา

ตอนที่แฟนกลับมาจากโรงพยาบาลอะ
คือเขาก็แบบ

ปกติค่ะเขาจะเครียดมาก

ไหนเราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งเกือบสามสิบปีแล้วค่ะ

คือเราก็รับได้

เรารู้สึกว่าดีใจมากครับ

จากที่นอนติดเตียงอยู่
ก็ดีขึ้นทุกวันทุกวันครับผม

เดี๋ยวมันก็หายค่อยเป็นค่อยไป

ตอนนี้คือ ลูกครับ

คือเป็นกำลังใจให้ลูกครับ

ผมก็อยากอยากซื้อรถพ่วงข้างครับ
เพื่อมาค้าขายเล็กน้อย

คือสู้เพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อแฟน

รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวพ่อลุงจากจังหวัดอ่างทองครับ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
พ่อลุงจริงแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ย

ส้มล่ะครับแม่ส้มทำอะไรตอนนั้น
เย็บผ้ามีออเดอร์เข้ามาเราก็พอได้
เดือนหนึ่งก็ประมาณสามสี่พัน
แรงเนี่ยก็คงจะพอหมุนได้แหละในครอบครัว

วิกฤตแรกที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราคืออะไรครับ
น้องกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับตั้งแต่กำเนิด
คุณหมอฟันทงเลยเหรอครับหรือว่าไง
คุณหมอฟันทงว่าตอนเกิดมาว่าห้าสิบห้าสิบครับ

เพราะหมอบอกว่าน้องออกมาแล้วน้องหยุดหายใจไปครึ่งชั่วโมง
ว่าถ้าน้องฟื้นไปเนี่ยถ้าน้องพิการนะแม่จะรับได้ไหม
คุณแม่ก็เลยบอกว่ารับได้ขอให้น้องรอดอย่างเดียว

แล้วน้องก็รอดแต่ก็อยู่ห้องอบอยู่ประมาณเดือนกว่า
ก็ได้ลูกสาวกลับมานะครับแต่ว่าน้องก็ไม่ปกติ
ก็คือเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชม
พอกลับมาอยู่บ้านแล้วเป็นยังไงบ้างอาการของน้อง
ระยะแรกจะเป็นเด็กปกติแล้วน้องก็จะนอนเล่นเหมือนเด็กปกติทั่วไปคือไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไร พอเลี้ยงไประยะห้าหกเดือนไปแล้ว ครับ
ก็ไปปรึกษาหมอทางด้านกุมารเวศ
หมอก็บอกว่าการพัฒนาการช้าต้องการกายภาพตลอด
น้องต้องไปรักษาไปกายภาพที่ไหนครับโรงพยาบาล

ครับ สิบเอ็ดกิโล กี่กิโลฮะจากชายโยมา แล้วมากันยังไงครับเวลาพา
ก็อุ้มขึ้นมอไซค์กันมา
มาถี่แค่ไหนครับเวลาที่ที่มา
ตอนแรกก็สัปดาห์ละครั้ง พอตอนหลังๆแล้วก็มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย
การเดินทางอะไรมากมายก็ ไปมั่งไม่ไปมั่งก็เลยห่างๆไป
มันก็เลยมาส่งผลที่ระยะตอนโตน้องเห็นบอกว่าน้องนั่งไม่ได้มันมีเอ็นเหรอครับ
เอ็นเขายึดค่ะไม่คือนั่งได้แต่เขาจะช่วยตัวเองไม่ได้เลยสักอย่าง
เขาก็จะนั่งได้อย่างเดียวที่นั่งพับขามากเอ็นเขายึด
แล้วอย่างเป็นที่เอ็นอย่างนี้หมอต้องให้ผ่าตัดไหมครับ?
ผ่าตัดหลังจากผ่าตัดแล้วก็ต้องรักษาแล้วก็กายภาพกันใหม่เริ่มต้นใหม่
เพื่อให้กลับมาเดินได้อะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านอาการก็คือเส้นเอ็นเนี่ยมันก็จะยึด

ยังครับไม่มีตังค์ไปผ่าใช้เงินเยอะอยู่ครับ

อยากให้เผื่อสักวันหนึ่งเราไม่ได้ดูแลเขาแล้วอยากให้เขาช่วยตัวเองให้ได้
พอน้องป่วยนะครับก็ต้องมีคนดูแล
จ๋าตอนนั้นแม่ต้องลาออกจากงานพ่อต้องไปทำงานคนเดียวแล้ว
เงินที่มันพอที่จะหมุนกันได้อย่างนี้ครับแล้วก็ไหนจะมีค่ารักษาพยาบาลลูกอีก
ต้องกินต้องใช้ต้องลำบากกันขนาดไหนครับ
ไข่ใบหนึ่งอะค่ะ กินทั้งทั้งบ้านนะคะเราไม่มีเงินนะคะ
ก็ต้องอดกันนะคะอีกส่วนหนึ่งคือเงินต้องเก็บไว้รักษาน้องด้วยค่ะ

เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยต้องทำงานหนัก
ตอนนี้ตัวเองก็ไม่แข็งแรงอย่างที่บอกเอาไว้ว่ามีความดัน

แล้วก็ทำงานหนักค่อนข้างหนักแล้วไม่ได้ต่อยาอย่างต่อเนื่อง

แต่มันมาเกิดวิกฤตก็คือนั่นแหละครับที่บอกว่าพ่อกำลังจะไปช่วยงานศพเขา
ขับรถไปแล้วพอดีจอดข้างทาง

คนที่เขาแบบขับไปขับมารู้จักเราเขาก็เข้าไปช่วยเหลือ
พามาที่บ้านก่อนแล้วก็น้องสาวโทรให้รถพยาบาลมารับที่บ้านครับ
แม่ส้มอยู่บ้านไหมครับตอนที่เขาพามา อยู่ค่ะประมาณสักทุ่มครึ่งอะค่ะเออ
ก็เลยออกไปดูแล้วตอนนี้เขาแบบปากเขาเบี้ยวไปแล้ว
น้ำลายเขาไหลแล้วคือเขาไม่รู้สึกตัว

แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรครับพ่อลุง

นอนรักษาอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหน
นอนโรงพยาบาลสิบกว่าวันครับ
ตอนที่นอนคิดอะไรบ้างในหัวของเรา
คิดถึงแต่ลูกและครอบครัวครับ
ว่าจะไปยังไงต่อครับ

ก็ได้ภรรยาช่วยอุ้มเข้าห้องน้ำ

และอีกคำพูดนั้นมันหลุดออกมาจากปากได้ยังไง
ที่บอกว่าเธอไปจากชีวิตฉันเถอะ

ก็เลยบอกว่าถ้าอยู่เราเป็นภาระเนี่ยจะลูกอีก

ส้มแล้วพ่อเขาพูดกับแม่อย่างนั้นแม่รู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกเสียใจค่ะว่าทำไมเขาถึงมาแบบอะไรอย่างนี้ค่ะแบบ

แล้วทีนี้ก็เลยให้กำลังใจเขาด้วยว่า
ไม่ต้องหรอกเพราะว่าเรายังไงก็รัก

จะอยู่ด้วยกันที่ให้นานที่สุดอะค่ะ
พอเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับพ่อลุงตอนนั้นนะครับ

ถ้าได้กลับมาเป็นภาระครอบครัวได้บ้าง
เห็นบอกว่าแล้วตอนนี้ก็สามารถที่จะสามารถกินข้าวเองได้ ได้
กลับมาช่วยตัวเองได้ก็คืออาบน้ำอาบท่าได้ก็ ได้

มันมีจริงนะมันสามารถให้ผู้ชายคนนี้มีลมหายใจต่อได้แล้วก็ฮึดสู้ขึ้นมา
ปลื้มใจนะครับที่แล้วก็ดีใจนะที่บอกว่าทุกคนแบบกลับมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้นะ
แล้วต้องดูแลต่อยังไงบ้างครับต้องกินยาต้องทำยังไงบ้างในตอนนี้
ก็เลยช่วงนี้กินยาแต่กินยาโรงพยาบาลอย่างเดียว
แต่รักษาให้มันทรงเอาไว้ไม่ให้มันซุดลงไป

ก็จริงแล้วตอนนี้งานหลักก็คือ
ออกไปทำสวนดอกไม้ค่ะ

แล้วอย่างวันที่แม่ไม่ได้ไปอย่างนี้ครับแล้วแม่แม่

ก็เอาเก็บมะม่วงอะค่ะมากวน

ก็ใช้เวลาก็สามวันนะคะ

เช้านี่แม่จะทำกับข้าว

แล้วก็พอเที่ยงก็จะกลับเข้ามา

พ่อผู้หญิงคนนี้ดีขนาดไหนครับ

วันนี้พ่ออยากจะบอกอะไรกับผู้หญิงที่แสนดีคนนี้

ที่ยังอยู่และดูแลครอบครัวอยู่

โปรช่วยอะไรบ้างลูกแบ่งเบาหน้าที่ยังไงบ้าง

ต้องทำยังไงลูกต้องบีบต้องนวดอย่างนี้
ก็วอร์มก่อนวอร์มก็คือนวดขาน้อง

แล้วก็ให้น้องนอนแล้วเราก็ค่อยไขให้มันค่อยยืนนะครับ
หนูไปรู้วิธีการกายภาพนี้มาได้ยังไงลูก

แล้วแม่ก็มาเล่าให้ฟังว่าหมอทำแบบนี้แล้วก็มาบอกให้เรา
ทีนี้เราก็นึกภาพตามแล้วเราก็ทำตามครับ
แต่ก็ไม่ได้เห็นจริงว่าต้องทำยังไงครับ
เอ็นดูนึกภาพตาม

ใช่ครับแต่ ถ้าเกิดมี วันไหน ที่ว่า งานเยอะจริง ปิด เอา ออกก็ขึ้น
ก็คือไม่ได้มาทำให้น้องก็คือ

เรียนอยู่ที่วิทยาลัยนาตสินอ่างทองครับ

ไปงานครับไปงานของวิไลครับ
ได้งานละสองสามร้อยครับ
แล้วเก็บยังไงแบ่งยังไงให้ครอบครัวยังไงกัน
ถ้าสมมุติเราได้มา สามร้อย เราก็จะหยอดกระปุกไปแล้ว

ส่วนร้อยหนึ่งเราก็อาจจะเก็บไว้เป็นค่ากินของตัวเอง

ก็คืออยากใช้เงินที่ตัวเองหามาเองอะครับ

ดูพี่โปรเอาไว้นะลูกนะ
ไหนมารายการเราแล้วโชว์ให้เราดูหน่อยนะครับ
ครับ อ่าถ้างั้นมาชมโชว์จากน้องโปรนะครับ
ในการเดี่ยวจะเข้นะครับ
โปรเอาไว้โชว์ให้เราดูหน่อยนะครับ
เป็นไงนะลูก
เป็นผสมไม้
ตบมือให้พี่ลูก

เคยน้อยอกน้อยใจไหมลูก
ไม่เคยน้อยใจ ไม่น้อยใจเลยครับ เพราะว่าจะเป็นเขาจะเป็นพิการหรือจะเป็นยังไง กับครอบครัวของเรา
อย่างน้อยเขาก็คือพ่อแม่ของเราคือเรามีความสุขถ้าเกิดเขาอยู่กันครบอยู่กันพร้อมหน้าก็คือความสุขของเราแล้วครับ
ย่าย่าหมอน แล้วย่ามาดูแลครอบครัวยังไงกันบ้างช่วยอะไรกันบ้างยังไงจ๊ะ
เวลาเขาไม่มีเราก็ให้เขาไปกินมั่งอะไรมั่ง ก็มีก็ช่วยกันไปกินกันไปอยู่อย่างนี้เนี่ย
เคยมาให้กำลังใจลูกยังไงบ้างครับ
บอกกับลูกบอกให้สู้ไปลูก ชีวิตเรายังเดินได้อยู่
ปื้มจ๋าเป็นไงบ้างลูกปลื้มชอบกินข้าวกับอะไร?

ไข่เจียว ส่วนใหญ่ไข่เจียวไข่อร่อยไข่เจียวไข่อร่อย

ดีขึ้นค่ะเมื่อก่อนเขาพูดไม่รู้เรื่องเลย
ปลื้ม ปลื้มคุยอยู่บ่อยนะลูกนะพูดเรื่อยนะลูก
แล้วถ้าวันนี้ครับจริงแล้วเนี่ยถ้ามารายการเกมต่อชีวิตถ้าได้เงินแล้วจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนครับ
ซื้อรถพ่วงข้างครับขายไส้กรอกได้ช่วยเหลือแบ่งเบาในครอบครัวแล้วมีรายได้เพิ่มนะครับ

แล้วก็ถ้าเหลือมากก็จะ พาน้องปลื้มไปรักษาต่อครับ

ขอบคุณนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับไม่มีวิกฤตไหนยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักของคนในครอบครัว
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อลุงจากจังหวัดอ่างทองให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียวครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของพ่อลุงจากจังหวัดอ่างทองนะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิต
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ตัวมาดีไหมครับทุกคน ใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อลุงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ ดีครับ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

มีรูปอยู่สองรูปนะบนห้องน้ำบ้านเราใช่ป่ะ

จำได้ไหมว่ามีสีอะไรบ้าง

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สติ๊กเกอร์รูปไข่นี้ ไม่มีไข่สีอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงตัวเลือกที่สองสีม่วงตัวเลือกที่สามสีเขียวตัวเลือกที่สี่สีส้ม
ทำกันบ้านมาแล้วครับ คือนั่งนับไข่มันอย่างเรียบร้อยแล้วครับ แต่พอโจทย์ออกมา อึ้งเลยครับ ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ ข้อสามสีเขียวครับ
ตัวเลือกที่สามสีเขียวครับ
พ่อยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ส้มแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ส้มครับ

นั่นก็คือเรื่อง มะม่วงกวนเรื่องจังหวัดอ่างทองเรื่องลิเกเรื่องไทยรัฐทีวี

ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญแม่ส้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
มะม่วงกวนขายนะครับขายยังไงมะม่วงกวนของเราเนี่ย
ก็ส่งร้านค้าค่ะกล่องละสิบห้าบาท

แปดชิ้นด้วยกันนะครับเอามาม้วน

เอาละแม่จ๋ามะม่วงกวนนะพร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มะม่วงกวนครับแล้วก็มีกระด้งนะครับสองกระด้งด้วยกัน
มีกล่องนะครับแล้วก็มีแม็กซ์สำหรับเย็บมุม

นี่เราใส่หกชิ้นนะครับจากกี่กล่องก็ว่ากันไป
เมื่อเสร็จตามจำนวนแล้วเนี่ยต้องไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะครับ
วันนี้แม่ส้มต้องการผู้ช่วยไหมครับ

เชิญน้องโปรมาเป็นผู้ช่วยครับ

สำหรับข้อนี้ก็คือ
บรรจุมะม่วงกวนใส่กล่อง
กล่องละหกชิ้นจำนวนสี่สิบกล่อง
ภายในเวลาสามนาที
แม่ทำมะม่วงกวนอาทิตย์หนึ่งสามวัน

ปกติก็ทำคนเดียวค่ะน้องโปหยุดเรียนถึงจะได้มาช่วยที
โจทย์ข้อนี้ก็ไม่ยากเกินไปสู้ค่ะ
ก็ตกสักคนละยี่สิบกล่องนั่นเองนะครับ

เร็วเร็ว
แยกกันไว้คนละแถวก็ได้ลูกเออจะได้เห็นเห็นเออ
นี่ก็คืออาชีพนะฮะที่ครอบครัวนี้ยัง
ประกอบอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ

ของแม่ห้า เก้า แม่ไปเก้ากล่องแล้วลูกของแม่ก็ได้สิบกล่องแล้วลูก
ไปคนละครึ่งทางแล้วนะฮะเหลือครึ่งทางหลังแล้วนะฮะ
คนละสิบกล่องเท่านั้นนะครับเร็ว
สิบหก

แม่เหลืออีกสี่กล่องนะแม่นะ

รอเหลือห้ากล่องครับ

แม่หนีบให้เลยหนีบแล้วเดี๋ยวโปไปเลี้ยงลูกครบแล้ว

มาไปเลย ตีละครั้ง
แม่คิดว่าทำได้ไหม คิดว่าน่าจะได้ค่ะ คิดว่าน่าจะได้นะ
ก็ไม่อยากให้พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
น้องโปค่ะ น้องโปรนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโปร
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่อง
จังหวัดอ่างทองเรื่องลิเกเรื่องไทยรัฐทีวี
จังหวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทองครับ
ขอให้โชคดีนะลูกน้องโป น้องโปตกใจเลยเลือกจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ขอเชิญน้องโปมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เกิดจังหวัดอะไรลูก เกิดจังหวัดอ่างทองครับ
อำเภออะไรครับ อำเภอไชโยครับ
ปลูกต้นไม้ไหมที่บ้าน ปลูกครับมะม่วงเต็มเลยครับ
แล้วหนูพอจะมีความรู้เรื่องต้นไม้บ้างไหม มีมีนิดหน่อยครับ
มีนิดหน่อย เพราะมันเกี่ยวกันลูกเกี่ยวกับต้นไม้ประจำจังหวัด
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ต้นไม้ประจำจังหวัดอ่างทองคือต้นใด
ตัวเลือกที่หนึ่งมะพลับ ตัวเลือกที่สองมะตูม
ตัวเลือกที่สามมะเกลือตัวเลือกที่สี่มะกรำ
ผมเคยเรียนเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดอ่างทองมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วครับ

โจทย์ข้อนี้ก็ค่อนข้างยากครับแต่ผมจะเดาให้ถูกครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งครับ มะพลับครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งมะพลับครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบครบแล้วสี่ข้อ
แต่ตอนนี้โปรต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกเรื่องไหนให้คุณย่าขึ้นมาตอบ

คือเรื่องลิเกและเรื่องไทยรัฐทีวี

เอาล่ะขอเชิญคุณย่ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ย่าหมอน

โปรดในดวงใจคณะอะไรครับ

คำถามของเราก็เกี่ยวกับชื่อจริงของพรเทพพรทวีนี่แหละครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พรเทพพรทวีมีชื่อจริงว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งพรพันธ์
ตัวเลือกที่สองเอกพบ
ตัวเลือกที่สามมนเทพ
ตัวเลือกที่สี่สมบูรณ์
ย่าไม่เคยติดตามประวัติของเขาเลย
ย่าเดาอย่างเดียวเป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ

ตัวเลือกที่สี่สมบูรณ์ครับ
ครบแล้วสี่ข้อคุณผู้ชมต้องมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
และเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อลุงนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ

จะตัดสินอนาคตครอบครัวพ่อลุงจากจังหวัดอ่างทองนะครับ
จะสามารถรับทุนไปต่อชีวิตเท่าไร

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ยังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

เพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับ
จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับ

ตอนที่พ่อเข้าโรงพยาบาลแม่จะต้องไปเฝ้าครับ
ผมก็เลยช่วยดูน้องอยู่ที่บ้าน

กายภาพบำบัดน้องดูแลน้องครับ

ถูก
ถูกครับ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

ออกไปหางานทำทำงานเกี่ยวกับ
ดอกไม้ รายได้ก็วันหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาทรายได้ก็ไม่พอจุนเจือครอบครัว ทำทำไปเราก็ไม่ค่อยจะดีเนาะเราก็มีโรคประจำตัว เป็นหอบหืดเบาหวาน
สู้สุดชีวิตเลยค่ะตอนนี้คือสู้เพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อแฟนเพื่อลูกทุกคนค่ะ โจทย์สำหรับ
นี้ก็คือบรรจุมะม่วงกวนใส่กล่อง
กล่องละหกชิ้นจำนวนสี่สิบกล่องภายในเวลาสามนาที
ทั้งสองท่านทำได้หรือไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เพราะว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสามนาทีเก้าวินาทีครับ
มาเหลืออีกหนึ่งข้ออาจจะพลาดลุ้นเงินล้านครับ
แต่เงินแสนยังเหลืออยู่ครับให้ได้ลุ้นกันต่อนะฮะ
จากเรื่องที่เหลือนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องบ้านของเราครับ

เครียดเครียดห่วงห่วงครอบครัวครับ
ลูกคนกลางก็ยังเรียนใช้เงินอยู่สูงแล้วก็คนเล็กก็พิการ

พยายามกายภาพตัวเองขึ้นมาเพื่อให้เดินได้

ตอนนี้คือลูกครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือสติ๊กเกอร์รูปไข่นี้ไม่มีไข่สีอะไรนะฮะ

ซึ่งเป็นคำตอบที่

หนึ่งแสนบาทนะฮะและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับ

พ่อ

เพราะว่าสติ๊กเกอร์รูปไข่นี้นะฮะ

ไม่มีสีแดงครับ

ครอบครัวพ่อลุงจากจังหวัดอ่างทองนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เหลือโบนัสอยู่สองตู้ให้ได้ไขกัน
โปรดเชิญประจำที่ครับ น่าเป็นตัวแทนของครอบครัวนะครับ
โปรมีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกนะลูกตอนนี้โปรต้องเลือกก่อนครับ

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาขายยี่สิบวินาทีนะลูก
ขอให้โชคดีในการไขนะฮะขอให้โชคดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ออกแล้ว
ครับ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสองนะครับว่าจะได้โบ

บ้านเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ห้าพัน

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่

ไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท
ฝันที่ว่าอยากจะนำไปต่อชีวิตในเรื่องพ่วงข้าง ครับ
พอที่จะมีหวังไหมครับ ทำได้เนอะ มีครับผม ได้ครับ
ก็คงต้องสู้ชีวิตต่อ วันนี้ดีใจไหมครับ ครับ
ดีใจมากครับผม แต่สิ่งที่ดีใจไปมากกว่านั้นนะ
ที่ผมเห็นภาพนะครับก็คือเห็นกำลังใจที่พ่อมีกับตัวเอง
แล้วก็กำลังใจที่ครอบครัวมีให้กันและกันในวันนี้
เพราะฉะนั้นเราต้องหากำลังใจให้เจอเหมือนอย่างที่พ่อลุงมีนะครับ
คุณผู้ชมครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะครับ
ขออนุญาตคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับฝากครอบครัวของพ่อลุงให้คุณผู้ชมนะครับ
ช่วยกันเติมเต็มกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะฮะขออนุญาตจริงครับ
อนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้ว
ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยายหลุยเกิดล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตก
พอยายหลุยมาป่วยก็เลยลำบากไปนำกันเบิดเลยจ้า
ฉันก็ฝันว่าอยากมีเงินจากก้อน
ทำหน่อไม้ดองจำนวนสองโหลโหลละหนึ่งหน่อนะฮะภาย
ในเวลาสามนาที